มีนักท่องเที่ยวจากพิศนุโลกจะไปหาเพื่อนที่จังหวัดแพร่ค่ะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวลงไปตกในคลองแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสใดๆทั้งสิ้นนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณลำคลองเหมืองหลวงหมู่ที่สามตำบลป่าแดงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ
พอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยพลเมืองดีแถวนั้นเขารีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ
บอกว่ารถเก๋งเนี่ยขับตกคลองอีกแล้วที่ใช้คำว่าอีกแล้ว
เพราะก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตรงจุดเดิมเลยค่ะ
พอตำรวจไปถึงกู้ภัยไปถึงไปพบรถเก๋งอยู่ในลำคลอง
ส่วนผู้โดยสารที่เดินทางมากับรถเก๋งคันนี้
จำนวนสามคนเป็นชายสองคนแล้วก็หญิงหนึ่งคน
รออยู่ค่ะนั่งรออยู่บนหลังคารถแบบนั้นนะคะ
กู้ภัยเทศบาลตำบลช่อแฮก็ต้องให้การช่วยเหลือนะคะ
เชือกเห็นไหมแบบนี้ไปคล้องมาค่ะ
แล้วก็นำทั้งหมดกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย

เจ้าของรถบอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดพิศนุโลก
กำลังจะไปบ้านเพื่อนที่อยู่บ้านสวนเขื่อน
ที่จังหวัดแพร่ห่างจากจุดเกิดเหตุตรงนี้

จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วจังหวะนั้นประกอบกับว่าตัวเองหันไปเห็นป้ายบอกทางพอดีว่า
เลี้ยวซ้าย เป็นการคือเพิ่มความมั่นใจไปอีกว่าถูกแล้วถูกทางแล้ว เลี้ยวได้

พอเลี้ยวซ้ายเท่านั้นเอ้ามันไม่ใช่ถนน
แต่มันกลายเป็นว่าเป็นคลองชลประธานที่มีกำลังกำลังน้ำไหลเชี่ยวกราก
เบื้องต้นคุณเชื่อไหมเหตุการณ์เกิดตีสองกว่าจะเอารถขึ้นมาได้เนี่ยหลายชั่วโมงนะคะ
รถก็หนักด้วยหนักเป็นตันนะคะ ค่ะ
ทีนี้ไปถามนายกเทศมนตรีตำบลช่อแฮคุณเกษมปลาลาดนะคะบอกว่า
คือตรงจุดนี้เคยมีรถตกมาแล้วค่อนข้างบ่อยค่ะแน่

ส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างจังหวัดที่ไม่รู้เส้นทาง
ส่วนป้ายล่ะป้ายล่ะที่บอกว่าเลี้ยวซ้ายได้ นั่นสิ
นายกเทศมนตรีตะมนต์ช่อแฮบอกว่าไอ้ป้ายนี้นะมันใกล้กับจุดนี้พอดี

เพราะคนที่ไม่ชินเส้นทางเนี่ยพอเห็นป้ายปุ๊บเลี้ยวเลยนึกออกไหมคะ
ว่าคนขับน่าจะเห็นป้ายก่อนแล้วก็เลี้ยวตามป้ายบอกทาง
ก็เลยตัดสินใจเลี้ยวแบบนั้นแล้วก็ตกลงไปในคลองแบบนั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอยากจากหลังจากนี้
นายกเทศมนตรีตำบลช่อแฮบอกว่าอยากจะขอร้องให้กรมทางหลวงชนบทเนี่ย
มาทำแนวป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกค่ะ
คุณเคยเจอไหมลักษณะที่บอกให้เลี้ยวแล้วแบบ

เคยแต่ว่าดิฉันเนี่ยเพิ่มความมั่นใจเช็คอีกทีก็คือเอ๊ะ

บางทีจริงนะเห็นเอาเป็นถนนเล็กเป็นป่าอย่างนี้
ดูนะคะหรือว่าอีกทางหนึ่งก็คือสอบถามคนที่อยู่แถวนั้นละกันนะคะ